คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพนี้หน่อยดูไปก็อมยิ้มไป
เด็กเขาผ่านหน้าบ้านคนที่เขากักตัวอยู่
ต้องบอกก่อนนะว่าบ้านหลังนี้เขาไปฉลองปีใหม่เดินทางกลับมาไปต่างจังหวัดไงก็ต้องกัก
ตัว สิบสี่ วัน แต่เขายังไม่ได้ติดโควิดนะ แค่เด็กๆเดินผ่านหน้าบ้านเด็กๆเขาป้องกันตัวเองยังไงอ่าฮะ ครับ
เอาดูคลิปค่ะ นี่นะคะอุ้ยดูเด็กค่ะ ดูเด็กค่ะเอาอีกแล้ววันนี้เอาอีกแล้วเขาวิ่งปิดจมูกด้วยค่ะวันนี้
โอ้ยกลัวอะไรขนาดนั้นน่ะงงมาก
อีกแล้วค่ะวันนี้ เจออีกแล้ว เหตุการณ์เดิมๆนะคะ ดูค่ะ
เขาไม่ได้รู้สึกรู้ วันนี้เขาไม่กลัวเท่าไหร่วันนี้เขาเล่นกล้องด้วย
ล่าสุดเด็กไม่เข้าใกล้แล้วค่ะ กลัวปิดจมูกด้วยค่ะ
รู้สึกว่านางจะกลัวเกินไปแล้ว ดูค่ะ โอ้ยปิดจมูกด้วย โอ้ยดูสิ อีนางกำลังจะก้าวไปนะคะ นี่ โอ้ไปรอดค่ะรอดค่ะ โอ้ยปิดจมูกด้วย โอ้ย โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งแล่น นี่นะคะ อุ้ยอุ้ยดู เด็กค่ะดู เด็กค่ะเอา อีกแล้ววันนี้เอาอีกแล้วเขาโอ้คือทั้งไม่กล้าเข้าใกล้ ทั้งวิ่งหนีเลยอะ คือดูสิ
วิ่งเอามือปิดจมูกด้วยอะค่ะแล้วหลายคนเลยเวลาผ่านบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เขากักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันเพราะว่าคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขากลับมาจากพื้นที่เสี่ยงแต่เขาก็ยังไม่ได้แบบว่าบอกว่าเป็นโควิดนะแค่กักตัวเฉยๆเด็กๆในหมู่บ้านรู้เท่านั้นแหละไม่รู้ว่าพ่อแม่สอนไว้ว่ายังไงเนาะแต่ก็ป้องกันตัวเองเหลือเกิน ครับ เออ

จมูกนะคะ นี่คนถ่ายก็ยังติดตลกอยู่เลยนะเห็นเด็กๆวิ่งหนีแบบนี้นะฮะ แต่เด็กๆเขาก็ทำถูกเหมือนกันนะ
คือไม่เข้ามาใกล้นะเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ